คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่นักแสดงลิเก
อยู่ในสายเลือดขนาดแท้เลยน้องแบงค์สอนรามน้ำเพชรนั่นเองค่ะ
เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะ
บอกว่าแม้วันนี้จะไม่มีคุณพ่ออยู่แล้ว
แต่ว่าตัวเองนะจะสารต่อคณะลิเกสรรามน้ำเพชร
คุณผู้ชมคะที่ติดตามข่าวก่อนหน้านี้

สำหรับการสูญเสียคุณพ่อมนรักค่ะอเนกลาบ

ก็คือคุณพ่อของน้องแบงค์นี่แหละสอนราม
พระเอกลิเกชื่อดังขวัญใจแม่ยกค่ะ
แล้วก็ถึงแม้จะสูญเสียเสาหลักไปนะ
แต่ว่าน้องแบงค์ค่ะก็เปิดใจกับทีมข่าวของเรา

แล้วก็คณะลิเกที่เป็น อาชีพหลักนะไม่ไปเสี่ยงดีกว่า
ให้เป็นลมหายใจของทุกคนในครอบครัว
ให้ยิ่งใหญ่แล้วก็แข็งแรงมากขึ้นไปอีกค่ะ
สิ่งไหนที่คุณพ่อมนรักนะเคยวาดฝันเอาไว้
ตัวเองนี่แหละสอนรามนี่แหละ
และครอบครัวจะทำฝันของคุณพ่อให้เป็นจริงให้ได้
ไปฟังสัมภาษณ์น้องแบงค์กันนิดนึงค่ะ
พอไม่มีคุณพ่ออยู่เนี่ยเรารู้สึกว่า
เรามีความตั้งใจมากกว่าเดิมที่อยากจะ รักษามาตรฐาน นะครับ
การแสดงของทีมงานแบบนี้ไม่ให้ต่ำไปกว่านี้นะครับ
ต้องมีแต่ดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อย
งานที่มันสามารถต่อยอดจากเดิมที่เรามีอยู่ไปได้นะครับ
ก็จะพยายามทำให้ดีขึ้น
จะตั้งใจเล่นลิเกทุกครั้งที่ได้แสดงหน้าเวที
เหมือนกับที่คุณพ่อมนรักเคยบอกประจำว่า
ให้ ตั้งใจเล่นตั้งใจร้องตั้งใจรำแล้วก็ซ้อมรำบ่อยๆ

โลเคชั่นในการสัมภาษณ์เนี่ยเห็นแล้วก็ขนลุกแล้ว

ต่อยอดนิดหนึ่งนะเมื่อสักครู่ที่น้องแบงค์ให้สัมภาษณ์เนาะ
เขามีหลานสองคนก็จะแบบสอนหลานนะ
ถือว่าเป็นการสืบสารศิลปะวัฒนธรรมไทยแล้วนะ
ให้อยู่กับครอบครัวสอนรามน้ำเพชรตลอดไปเลยจ้ะ
และที่ต้องบอกว่าทำเอาน้องแบงค์ใจชื้นใจฟูนะคะ

คิวงานของคณะลิเกสรรามน้ำเพชรเนี่ยไหลเข้ามา
เทเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้งเลยจ้ะ
น้องแบงค์บอกว่าตอนนี้แน่นจุกไปเลยพี่ครับ
กุมภาพันธ์มีนาคมมีว่างแค่เดือนละหนึ่งคืน
หนึ่งคืนที่นอนพักนะเออนะคะคุณผู้ชมฟังไม่ผิดคุณผู้ชมค่ะ
เดือนละหนึ่งคืนจริงที่ว่างเว้น
นอกนั้นมีแสดงทุกวัน
หลังจากที่เงียบกริ๊บจากพิษโควิดมานานถึงสองปีค่ะ
แบงค์เนี่ยยังฝากเสียงร้องเพลงเพราะนะคะ
ส่งกำลังใจให้แฟนผ่านบันเทิงไทยรัฐด้วย

ของกำลังใจ
ส่งให้ชาวไทย
ทุกท่านทุกเหตุการณ์
ผ่านไปด้วยกัน
ขอใจวัน วาบวาม
เหตุการณ์งงงันของท่านอย่างง
แต่น้ำใจไทยยังคงงดงาม

ตอนแรกเนี่ยบอกว่าเออน้องร้องเพลงผลงานของน้องไหม

ผมอยากร้องเพลงนี้ให้กำลังใจคนไทยทุกคน

ข้าวของมันแพงเพราะฉะนั้นต้องสู้กันต่อไป